ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติด้วยอุบัติเหตุด้วยซ้อนกันเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชายภูมิพอดีมันมีฝนตกหนัก
ทีนี้มีฝนตกหนักลมพายุก็หอบเอาหลังคาหลุดไป
แล้วหลังคาเนี่ยมันตกไปทับรถ

ใช่ค่ะไปทับรถจนคนขับถึงขั้นบาดเจ็บเลยนะคะ
นี่เป็นสภาพความเสียหายหลังจากที่เกิดพายุพัดกระหน่ำในตำบลบุงคล้า
บ้านขวาน้อยอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะคะ
ในพื้นที่นี้เมื่อวานช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
มันมีพายุลูกเห็บด้วยมีลมแรง
ทำให้ต้นไม้หักโค้นล้มขวางถนนไปหลายต้น
แล้วมีหลังคาบ้านเนี่ยค่ะถูกพายุพัดลอยปลิวไปหลายหลังเลยนะไม่ใช่แค่หลังเดียว
ผ่านไปได้แค่สามสิบนาทีพอพายุสงบ
หลังคาบ้านเนี่ยมีอยู่หลังคาหนึ่งค่ะ
ไม่ได้ลอยไปเปล่าลอยไปทับรถเก๋งที่จอดอยู่
ที่บ้านโนนหัวนาตะบนบุงคล้าอำเภอเมืองชายภูมิทำให้มีคนบาดเจ็บ
หน่วยกู้ภัยสว่างคุณธรรมชัยภูมิก็รีบไปช่วยเหลือค่ะ
ซึ่งมีร้อยตำรวจโทจักรพงศ์งอกกำไรอายุห้าสิบปีเนี่ยเป็นคนขับแล้วก็บาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลนะคะดูสิคะรถยังบุบเลยนะ
นายวสันต์กล้าแท้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุงคล้าบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
พบต้นไม้หักโค้นและมีหลังคาบ้านปลิวหายไปอีกหลายหลังค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบแล้วก็เร่งให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบต่อไปนะคะ
ช่วงนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะซ่อมแซมบ้านเลยนะ
คือพยายามดูหลังคาให้ให้อยู่แน่นมั่นคงเลย
เพราะว่าพายุลมกระโชกแรงเนี่ยจะทำให้หลังคาบ้านหลุดปิวแบบนี้ได้นะคะ
อย่างที่กรมอุตุบอกนี่ก็เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะ
ต้องระวังกันหน่อยฟ้าฝนมันไม่ดีจริงนะไม่ปกติอะค่ะ